เวลาหาของกินอร่อยและบะหมี่ที่แสนอร่อย
รอคอยมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการ
ราคาไม่แพงแถมเสิร์ฟมาชาเบล
เฮ้ยเบลอเธอได้ไหม

ไปติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
อันนี้หมี่เกี้ยวแห้งธรรมดาราดน้ำหมูแดง
เป็นชามที่ถูกสุดที่ร้าน สามสิบ บาทครับ
อันนี้คือหมี่เกี้ยวน้ำจัมโบ
เราใส่บะหมี่ประมาณหกก้อน
จะมีเกี้ยวปลาเกี้ยวหมูรวมไปอยู่ในนี้นะครับ
ฝรั่งเศสชามนี้ เจ็ดสิบห้า บาท
ชามนี้ซุปเปอร์จัมโบ้

เกี้ยวกุ้ง พร้อมเครื่องเคียง ร้อยยี่สิบห้า บาทครับ
ชามเนี่ยล่ะอิ่มจุกแน่เลยครับ
ผมในเบี้ยวครับหรือสมชายนะครับ
ผม ขายบะหมี่เกี้ยวนะครับ
ขายมาประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปีแล้วครับ
ปกติผมก็ขายในราคาที่ถูกอยู่แล้วที่นี่ เด็กวัยรุ่นเยอะๆพวกนี้สิ
เพราะว่าเขาจะได้อิ่มกันเราให้เต็มที่ครับ
ผมจะมีหมี่เกี้ยวแห้งราดน้ำหมูแดง
แล้วก็มีเกี้ยวน้ำที่เด็กชอบทานกัน
แล้วก็จะมีหมี่กรอบต้มยำครับ

จุดเด่นของที่ร้านนะครับ ถ้าเป็นบะหมี่หมี่เกี๊ยวต้มยำของร้านนี่แทบจะไม่ต้องปรุงเลยครับ
ถ้าเป็นบะหมี่น้ำทางร้านเนี่ยน้ำจะเชงเชงเลยครับเหมือนกับต้มจืดอะน้ำเชงเชงเลยครับน้ำเชงเชงอร่อยมาก
มาเที่ยวบางแสนขอเชิญมาได้เลยนะครับผมร้านบะหมี่ในเบี้ยวอยู่ข้างมบุรพาซอยซีไซด์เข้ามาสุดซอยเลี้ยวขวาได้เลยครับ ถึงเลยครับ
ใครอยากกินบะหมี่จุกขอเชิญร้านบะหมี่นายเบี้ยวเลยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป